สืบเนื่องจากกรณีที่มีการติดตามขยายผลนะครับ
จับกลุ่มแก๊งที่ค้ามนุษย์ในพื้นที่สหรัฐอเมริกาได้เนี่ยนะครับ

นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจของไทยเองตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อ
เหยื่อที่อาจจะถูกค้ามนุษย์
ซึ่งทางการสหรัฐประสานมาแล้วนะครับ
ทางการไทยนั้นยังรอหลักฐานจากสหรัฐอเมริกากรณีจับกุมเครือข่ายค้ามนุษย์ในสหรัฐ
ที่มีผู้ต้องหาคนไทยรวม สิบสอง คน
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
หากทางการสหรัฐร้องขอหรือประสานให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้าร่วมตรวจสอบ
ก็พร้อมจะดำเนินการทันทีครับ
แต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีการส่งข้อมูลหลักฐานมายังทางการของไทย
จึงยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเป็นขบวนการหรือมีคนไทยไปเกี่ยวข้องหรือไม่
เบื้องต้นนี้ได้รับรายงานว่ามีบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อหกสิบถึงเจ็ดสิบ คน
ยังไม่ชัดเจนว่าแบ่งเป็นคนไทยหรือต่างชาติกี่คน
ขบวนการค้ามนุษย์ที่ถูกจับกลุ่มในครั้งนี้ยืนยันว่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของไทยเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ
ขณะ เดียวกันรองผู้ บัญชาการ ตำรวจ แห่งชาติยืนยันว่า ตำรวจ นั้ นมีข้อมูลของ but instead exploited them, coerced them.
ขบวนการค้ามนุษย์ในไทย แต่ไม่สามารถเปิดเผยหรือให้รายละเอียดได้
และยังไม่พบว่าเชื่อมโยงกับขบวนการค้ามนุษย์ในสหรัฐ
เพราะว่าต้องพิจารณาตามพยานหลักฐานนะครับ
ขณะที่ตำรวจสหรัฐขยายผลจับกลุ่มตัวนายคาร์ล เฟอร์เรอร์ ซี อี โอ เว็บไซต์
หลังจากทีมนั้นสืบสวนพบว่าบริษัทนี้มีการฉกฉวยประโยชน์การค้าบริการทางเพศจากเด็ก
มีการลงโฆษณาเหยื่อค้าบริการทางเพศหลายครั้ง
เหยื่อที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเพื่อให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาครับ
แล้วทางบริษัทก็ได้รับค่าตอบแทน
ล่าสุดนายเฟอร์เรอร์นั้นถูกควบคุมตัวอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ด้านตำรวจสหรัฐนั้นก็ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจค้นสำนักงานของบริษัทที่ดำเนินการเว็บไซต์ดังกล่าวในเมืองดัลลัส นอกจากนี้ตำรวจก็ออกหมายจับในคดีอาญาต่อ
บริษัทนี้อีกด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานการจับกลุ่มนะครับเรื่อง
คดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะ